คำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนุนในวันนี้
จะมีเพียงแค่การพ้นสภาพความเป็นสอสอนะครับ
แต่หลายฝ่ายมองตรงกันว่านายธนทรกับพักอนาคตใหม่
ยังมีอีกหลายคดีความที่เป็นด่านทดสอบรออยู่ครับ

วันคือระยะเวลาของการดำรงอยู่ในสมาชิกภาพสอสอของนายธนทร
จึงรุ่งเรืองกิจอดีตสอสอบัญชีรายชื่อพักอนาคตใหม่
ที่ถูกสารวินิจฉัยความเป็นสอสอสิ้นสุดลง
กรณีถือครองหุ้นสื่อมวลชนในบริษัทวีลัคมีเดียจำกัด
แม้สถานะของนายธนทรต่อจากนี้จะเหลือเพียงการทำหน้าที่ในฐานะหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่
และกรรมธิการงบประมาณเท่านั้น
แต่บทบาทของนายธนทรจะไม่แตกต่างอะไร
จากที่ผ่านมาที่สารรัฐธรรมนูลสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม
แต่ถ้าว่าหลังจากนี้หากผลของ
คำวินิจฉัยถูกนำไปใช้ประกอบสำนวนที่กกต.จะดำเนินคดีทางอาญาต่อนายธนาธร
กรณีทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง
ที่ระบุว่าบุคคลใดรู้ตัวว่าเป็นผู้ไม่มีคุณสมบัติลงสมัครรับเลือกตั้ง
แล้วยังลงสมัครรับเลือกตั้ง
จะมีโทษจำคุกสูงสุดสิบปี
ปรับสูงสุด สองแสน บาท
เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งสูงสุด ยี่สิบ ปี

ซึ่งอาจจะทำให้คุณธนาธรต้องไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค
ไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งอีกเป็นสิบปีอย่างเงี้ยนะครับ
อันเนี้ย คือก็ต้องดูกันต่อไปว่า
พรรคอนาคตใหม่ที่ที่คุณธนาธรไม่สามารถเข้ามา
มีอิทธิพลได้โดยตรงเปิดเผยเนี่ย
เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการที่จะถูกพรรคถูกยุบเนี่ยนะครับ
จะก้าวเดินไปได้ด้วยอุดมการณ์ของพรรคไหม

ที่อายุของพรรคผูกอยู่กับตัวบุคคล

ถ้าไม่มีคุณธนาธรในฐานะผู้นำเนี่ย
กระเป๋าเงินล่ะจะจะพึ่งพาใคร

อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตย
สถาบันพระปกเก้ามองว่า
อนาคตของพักอนาคตใหม่ยังถูกแขวนโยง
ไปกับคดีความอีกหลายคดี
ซึ่งคดีที่ดูเหมือนจะเป็นขวากน้ำชิ้นใหญ่
ของพักการเมืองอันดับที่สามของสภาพักนี้
คือคดีเงินบริจาคหนึ่งล้านบาทของโฆษกภักดิ์
ที่จะต้องชี้แจงและแสดงหลักฐานให้ชัดเจน
ถึงที่มาที่ไปของเงินก้อนนี้
ถ้ามันมาถูกต้องโอเคละมาจากครอบครัว
และมีหลักฐานว่ามีการครอบครัวลงขันให้กันจริงๆ
ไม่ใช่เป็นเงินของใครคนใดคนหนึ่งที่มันมันผิดกฎหมาย
อย่างเงี้ยมันก็ไปได้แต่ว่า อันเนี้ยถ้าพิสูจน์ไม่ได้
แล้วหรือว่าไปพิสูจน์แล้วเพราะว่ามันผิด
อันนี้ไม่มีไม่มีไม่มีข้อโต้แย้งอื่น
ยังไงก็เข้าข่ายยุบพรรคแน่นอนว่าเป็นฐานความผิดที่กฎหมายกำหนด จริญญานิมกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน